โอ้โห นี่บอกหมดแล้วว่านี่คือพิษหึงแล้วแฟนเก่าผู้ชายเขาแค้น
เขาบุกมาหาผู้หญิงอายุสิบแปดนะสาดน้ำกดใส่หน้า
ไม่ใช่แค่ผู้หญิงสิบแปดที่โดนอย่างเดียวแล้วอาการสาหัสนะ
น้ำกรดเนี่ยมันยังไปโดนใครด้วยล่ะ

แล้วผิวผิวอะผิว ผิวจะขนาดไหน

ต้องเอาน้ำมาฉีดล้างพื้นที่มีแบบคราบน้ำกดอยู่
ในเขตเทศบาลเมืองนางรองที่บุรีรำ

ดูสภาพคนเจ็บที่หนักที่สุดคือสาวสิบแปดคนนี้นั่นแหละ
นางสาวนัตติการไขรำหรือว่าอ้ำอายุสิบแปดปีเนี่ย
เห็นไหมที่อาการสาหัสคนขวามือสุด
แต่ที่เหลืออีกสองคนก็โดนด้วยค่ะ
มีใครบ้างมีนางตาบวรรำอายุหกสิบสามปี
เป็นเจ้าของร้านอาหารตามสั่งโอ้โห มันไหม้ เป็นรอยแบบนี้
อีกคนนึงค่ะนายวิวัฒน์ ชะเกดรำอายุสี่สิบปี
ก็โดนน้ำกรดบริเวณคอด้วยนะคะ โอ้โห
ทีนี้ต้องรีบนำตัวคนเจ็บส่งโรงพยาบาลนางรองก่อนเลย
ตัวของนางตาที่เป็นยายของน้องอ้ำเนี่ยนะ
ก็บอกว่าตอนนั้นไม่มีลูกค้าก็คุยเล่นกันอยู่กับครอบครัว
อยู่ที่ร้านนั่นแหละจู่นะรถเก๋งขาว
ไม่ได้ติดแผ่นป้ายทะเบียนจอดหน้าร้าน
ผู้ชายสามคนเปิดประตูลงมาคือในรถมี สาม คนเปิดประตูลงมา
คนในมือถือถังพลาสติกเหมือนกับถังผสมปูนคุณผู้ชม
แล้วชายทั้งสองคนสาดน้ำในถังพลาสติกใส่หลานอ้ำแบบเร็วมาก
หลานก็กรีดร้องด้วยความเจ็บปวดค่ะ
ส่วนตัวของคุณยายเองแล้วก็ลูกชายก็โดนลูกหลงในครั้งนี้ด้วย
แต่ก็พยายามรวบรวมสตินะโทรแจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยก่อน
ให้รีบมาช่วยเหลือ ยายมันเกิดอะไรขึ้น

ก็ยายบอกว่าผู้ชายสามคนเขาน่าจะรับงานมาจากผู้หญิงอีกคน

ผู้หญิงเนี่ยเป็นแฟนสาวคนใหม่ของอดีตแฟนนุ่มของอ้ำ

แล้วผู้ชายคนนั้นเขาเลิกกับอ้ำไปแล้ว
ปรากฏผู้ชายคนนั้นไปคบผู้หญิงคนใหม่
แล้วผู้หญิงคนใหม่นี่แหละคงไปจ้างคนอื่นมาให้เอาน้ำกรดมาสาดอ้ำ
เขาเลิกกับแฟนคุณแล้วไปคบกับคุณแล้วคุณน่าจะดีใจ

ก็นี่ไงเดี๋ยวต้องให้ตำรวจไปทำหน้าที่ต่อว่าเอ๊ะมันมีปมแค้นอะไรเหรอ
หรือเลิกกันไปแล้วแล้วผู้ชายเข้ามาวอลแวร์กับอ้ำ

ผู้หญิงคนใหม่หึงเหรอกลัวถ่านไฟเก่าจะคุเหรอ
เลยจ้างคนมาก่อเหตุแบบนี้
แต่คือเขาบอกนะบอกว่าก่อนหน้านี้ทางผู้หญิงผู้หญิงคนใหม่นั้นน่ะ
เขาเคยมีปัญหากับอ้ำมาแล้ว
เคยถึงขั้นจะแจ้งความดำเนินคดีมาแล้ว
ฝั่งนั้นผู้หญิงโดนปรับแล้วก็จ่ายค่าเสียหายให้กับหลานสาวไม่รู้ว่าเขาแค้นหรือเปล่า

ทีนี้ตำรวจกำลังเร่งตามตัวคนร้ายนะคือต้องเอาสามคนผู้ชายนี้มาก่อน
แล้วเดี๋ยวจะได้สาวไปใครจ้างมา
แล้วถ้าเกิดว่ามันสาวไปถึงผู้หญิงคนนั้นจริง

แต่ตำรวจก็ไปไล่ตรวจสอบกล้องวงจรปิดตามเส้นทางนะ
เดี๋ยวต้องไปขยายผลต่อนะคะคุณผู้ชม
แล้วก็ต้องเชิญตัวยายน้ามาสอบปากคำเพิ่มเติมด้วยนะคะ
แม่คือถ้าสมมุติว่ามันเป็นอย่างที่น้ำแข็งคิดจริง ครับ

แล้วผู้หญิงที่มาคบกับผมไปสาดน้ำกดใส่แฟนเก่าผมนะ

ถ้าคุณไปทำได้ขนาดนี้เขาก็คงทบทวนแหละ
อย่างนั้นคุณต้องคิดดีก่อนจะไปทำแบบนี้

คนที่โดนสาดไปขอให้ไม่เป็นอะไรมากนะ